กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวป้าหมาย

หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เห็นบอกว่าหนึ่งในสมาชิกครอบครัวนี้
เป็นแฟนรายการเราด้วยใช่ไหมครับ

คือใครครับที่พลาดไม่ได้เลย

เปิด ทั้งกลางวันกลางคืนค่ะ ว่าง ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่า รายการ รายการเราจะมีรีรันด้วยนะครับ ก็ได้ดูอีก เพราะฉะนั้นเราเอาใจช่วยนะครับ ขอให้โชคดีครับเชิญป้าหมายมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรามายืนตรงนี้เองแล้วนะรู้สึกยังไงครับ ดีใจค่ะ
พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งสะเดาเรื่องที่สองวัดลาดหลุมแก้วเรื่องที่สามเกมต่อชีวิต
เรื่องที่สี่คณิตศาสตร์ปสอง
เรื่องที่ห้าโรงเรียนวัดบัวขวัญ

กระสะเดามันเนี่ยมันจะมีแบบพันธุ์ของมันนะคะ

แต่ถ้าเราไปเก็บทั่วไปเนี่ยมันก็ขมอะค่ะ
ป้าเวลาเก็บสะดาวเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง

แล้วก็มีไม้ไม้ก็จะไปหาข้างๆต้นสะเดานั่นแหละค่ะ
เก็บครั้งหนึ่งได้ประมาณกี่โลอะ
ประมาณสองโลสามโลแล้ว
ก็แล้วแต่คนเขาสั่งมา
สองโลสามโลนี่ได้สักกี่กรัมอะป้า
โอ้ถ้าป้ากำเองก็กำใหญ่
แล้วพอลูกค้าก็พูดถูกถูกใจซะหน่อยแถมค่ะ
อันนี้แถม ก็ถูกกว่าโอป้าทุน
ก็เนี่ยเราเป็นคนอย่างนี้ไง เรานี่ก็ยอไม่ได้เชียวแม่ค้าเนี่ย อย่าไปยอเขาเลย นะฮะ เอาละ ใช่ค่ะ บายโย
เกี่ยวกับสะเดานะป้านะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ค่ะ
สะเดานะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ป้าหมายเนี่ยกำ
กำสักประมาณเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปมัดไว้ที่เชือกที่เราห้อยไว้
นะครับในเวลาที่เรากำหนดพอทำครบกำหนดจำนวนที่เรากำหนดไว้แล้วปั๊บ
ต้องไปตีละครั้งให้ดังเพื่อหยุดเวลานะครับ

อะไร เขาเรียกที่รักจับมือกันเป็นเพื่อนไปได้

แล้วก็อยากให้มีภาพแบบนี้ตลอดไปนะครับ

เดี๋ยวช่วยกันนะครับกับป้าสองคน
อยากให้กำลังใจอะไรกับภรรยาไหมครับ

ป้าล่ะป้าอยากให้กำลังใจลุงไหม
อดทนเอาพอมึง

ถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์กติกาให้ดีนะครับ

กำสะเดาแล้วนำไปแขวนจำนวนยี่สิบกรัม
ภายในเวลาสามนาทีครับ

ก็ไม่ได้ทำงานมาเป็นปีกว่า
ก็ไปหาเก็บผัก ผักสะเดาผักบุ้ง

กำเดียวอีกกำเดียวหมดแล้วหมดแล้วป้า พอแล้ว พอแล้วป้าเร็วไปละครัง ป้า ลุงกับป้า

มอบให้ภารกิจของเราจะคงอยู่ในสามนาทีไหมครับ อยู่ครับ
คดีนะครับ ป้าจ๋า ป้ายังไม่ ค่ะ ค่ะ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป ให้ลุงชายค่ะ ลุงชายและ

ชัยขึ้นมาตอบครับเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

เกมต่อชีวิตคณิตศาสตร์ปสองโรงเรียนวัดบัวขวัญ

ทำไมเรื่องวัดราชหลุมแก้วให้ลุงครับ

มันเป็นเรื่องจริงซะด้วยนะคุณผู้ชม

เชิญลุงชายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลุงไปวัดบ่อยเนี่ยจริงแล้วเนี่ยไปทำอะไรบ้างครับที่วัด
ไปทำบุญมั่งก็ไปนั่งสมาธิมั่ง

แต่นี่หน้าวัดของเราเนี่ยด้านหน้าเลยนะ
ลุงเคยสังเกตไหมว่าจะมีพระพุทธรูปสององค์

ทั้งสององค์ครับแต่ก็กราบอย่างเดียวไม่ได้มองป้าย
รู้เชียวว่าเราจะไปมองป้ายมองอะไร

แหมเรานี่นะหวาดระแวงอะไรไปซะหมดเลยเชียว

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรื่องนี้คือ
หลวงพ่อทันใจในภาพนี้มีชื่อเป็นทางการว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพระพุทธชินศรี
ตัวเลือกที่สองพระพุทธบริรักษ์ธรรมากร
ตัวเลือกที่สามพระพุทธมงคล
ตัวเลือกที่สี่พระพุทธไตรโรคนาฏ
มาไปผมก็ไปกราบพระองค์สีทองกับองค์สีขาวครับ
อีกองค์หนึ่งเป็นหลวงพ่อ ทันใจ
อีกองค์หนึ่งเป็นหลวงพ่อ สำเร็จ
ถ้าพร้อมแล้วลุงชายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อที่สามครับ พระพุทธมงคลครับ
ตัวเลือกที่สามพระพุทธมงคลครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องและขอให้โชคดีนะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้น้องปลื้มขึ้นมาตอบ

นั่นก็คือเรื่อง เกมต่อชีวิตคณิตศาสตร์ปสองโรงเรียนวัดบัวขวัญ

ขอเชิญน้องปลื้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปลื้มบอกว่าชอบวิชาเลข

โหพอคุณบอกได้แค่เกรดสาม
หลายคนได้หนึ่งก็มีนะลูก
ในห้องเรียนเนี่ยเห็นบอกว่ามีบอร์ดให้ความรู้เยอะแยะเลยเหรอ?

แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็บอกว่าคือบอร์ดเรื่องมาตราวัด

สมาธิดีเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งสองศอกเท่ากับหนึ่งวา
ตัวเลือกที่สองยี่สิบวาเท่ากับหนึ่งเส้น

ตัวเลือกที่สาม หนึ่งร้อยเส้นเท่ากับหนึ่งโยชน์
ตัวเลือกที่สี่สิบนิ้วเท่ากับหนึ่งคืบ
ผมชอบเรียนเลขมากเลยครับ
โจทย์ข้อนี้ผมคิดว่าจะทำได้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วปลื้มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งครับสองศอกเท่ากับหนึ่งวาครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสองศอกเท่ากับหนึ่งวาครับ
น้องปลื้มลูกยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้

ปลื้มจะเลือกเรื่องไหนให้น้องป๊อกขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องเกมต่อชีวิตและโรงเรียนวัดบัวขวัญ
โรงเรียนวัดบัวขวัญ

ขอเชิญน้องป๊อกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ป๊อกครับ เรียนโรงเรียนวัดบัวขวัญมาตั้งแต่ชั้นไหนครับ ครับ

ปกติเวลาพักโรงเรียนเนี่ยพักกลางวันนะลูก

แล้วก็ต้องลงมากินอาหารที่โรงอาหาร

ตรงหน้าโรงอาหารเคยสังเกตเห็นถังขยะไหมลูก

แต่ละช่องก็จะแยกขยะตามประเภทต่าง
เคยเดินมาทิ้งขยะตรงนี้ไหมลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ป้ายแสดงขยะประเภท ขวดพลาสติก

และตัวเลือกที่สี่ป้ายที่สี่ครับ

ถังทั้งสี่ตั้งอยู่หน้าโรงอาหารครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งป้ายที่หนึ่งครับ

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้าหมายจากปฐุมธานี
ว่าจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กำสะเดาแล้วนำไปแขวนที่เชือก
ภายในเวลาสามนาที

ครับ ได้ได้ได้ได้
กุญแจนี้นะครับมีเวลาในการไขสี่สิบวินาที
โบนัสที่อยู่ในตู้นี้คืออะไร

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น